เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานัดที่สิบหกของฤดูกาลจะ

จะมีลูกยิงสุดสวยจากแข้งเทพคนไหนบ้าง

เกมระหว่างโต๊ะเล็กสมุทรสาครพบกับสุราธานี
แต่บอลไปเข้ามือของคมพลพิภพ
นายทวารทีมเยือนได้โอกาสเตะบอลยาวสวนกลับ
เข้าประตูไปแบบผู้เล่นของทีมเจ้าถิ่นได้แต่มองแค่นั้นเอง

โดยบอลจังหวะนี้เป็นการทำเกมของทีมเยือน
ก่อนแปบอลด้วยขวาเข้าเสาสองไปแบบสบายๆ

เป็นการพบกันของมเกษมบัณฑิต
เปิดบ้านรับการมาเยือนของโต๊ะเล็กห้องเย็นท่าข้าม
โดยจังหวะนี้คทาวุฒิผู้พันได้โอกาสยิงประตูแต่ไปโดน
เบญจรงค์พันธ์พบกระเด็นออกข้างเข้าทางของจัดจ้าอวบะ
กระชากบอลหนีขึ้นมาแล้วซัดด้วยขวาแบบสุดแรงทำเอาในทวารอย่างอธิวัฒน์นนทลักษณ์หมดสิทธิ์รับเลยล่ะ
อันดับที่สองตกเป็นของแข้งตัวเก่งจากทีมกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานี
โดยจังหวะนี้คมพลพิภพเปิดบอลไกลแบบเทพๆมาให้พรเทพโสนมิตร
ที่ขึ้นมารออยู่หน้าเขตประตูก่อนกระดกบอลข้ามตัวผู้เล่นของทีมยอดสมุทรสาครเข้าประตูไปแบบเหนือชั้นจริง ๆ เลยค่ะ
อันดับที่หนึ่งเป็นการทำประตูของแข้งจากทีมสิงห์คลองเตยการท่าเรือ ที่ไปเยือนรังของทีมพึ่งพิฆาตนนทบุรี
โดยลูกนี้นพดลโคกเพิ่มทรัพย์ได้จังหวะยิงประตู
แต่นายทวารทีมเจ้าถิ่นสกัดบอลออกมาเข้าทางของมากอสวินิซิอุส
ที่รออยู่หน้ากรอบเขตโทษก่อนจะพลิกตัวทำฮาล์ฟวอลเล่ด้วยซ้าย
พาบอลพุ่งเสียบเสาสองไปอย่างสวยงามจริงๆ